ดูเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่เขาหัวโล้นกันบ้างนะคะ
ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
มีการเปิดโครงการประชารัฐพิทักษ์ป่าน่าน
พร้อมหารือกับหน่วยงานทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชนกว่า สิบหก หน่วยงานค่ะ
เพื่อจะแก้ปัญหาเขาหัวโล้น
เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกับผู้บุกลุกป่านอกเขตชุมชน
ตามคำสั่งของคสชที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหก ค่ะ
พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจำนวน สิบหก หน่วยงาน
ร่วมหารือการดำเนินงานในการฟื้นฟูพื้นที่เขาหัวโล้น
ตามโครงการประชารัฐพิทักษ์ป่าน่าน
ซึ่งจะยังคงบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่เขตป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติ

หรือหลังคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ หกสิบสี่ และ หกสิบหก
โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชุมชนที่ถูกบุกรุก
สั่งการให้กรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เข้าไปดำเนินการก่อนเป็นลำดับแรก
ส่วนเรื่องการแก้ไขพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ตามที่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านร้องขอให้แก้ไขบางข้อความ
เพราะติดขัดในการเข้าไปฟื้นฟูตามแผนฟื้นฟูเขาหัวโล้น สิบสี่ โมเดล
ตอนนี้ให้ฝ่ายกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญไปศึกษาแนวทางในการปรับแก้
ซึ่งเบื้องต้นได้กำหนดให้ทุกโมเดลต้องบูรณาการกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้อกฎหมายมีหลายอันนะครับอย่าเพิ่งเร่งรัดใช้มาตราสี่สิบสี่นะ สี่สิบสี่เขาไว้ใช้แบบสร้างสรรค์ นะไว้แบบมันจะเขียนกฎหมายใหม่แล้วไม่ทันเอาสี่สิบสี่ไปก่อนแล้วเขียนกฎหมายให้เหมือนสี่สิบสี่อย่างเงี้ยสร้างสรรค์คือกฎหมายออกไม่ทันเวลา แต่ของเราเนี่ยอาจจะมีการเว้นมติครม.หรืออะไรต่างๆพวกนี้ท่านรองนายกวิษณุ
นะครับ ท่านผู้ว่าไปเรียนชี้แจงท่านรองนายกวิษณุไว้แล้ว แล้วผมก็กราบเรียนกับท่านก่อนมานี่แล้ว ว่าปัญหาน่านมีปัญหาเรื่องพวกนี้ ขณะเดียวกันก็มีการเปิดโครงการประชารัฐพิทักษ์ป่าน่าน
ซึ่งมีเครือข่ายในจังหวัดน่านกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ
จาก สิบห้า อำเภอ ทุกคนมาร่วมกันแสดงเจตนารมณ์ในการปกป้องรักษาป่าที่ยังเหลืออยู่

และช่วยกันฟื้นฟูเขาหัวโล้นให้กลับมาเป็นพื้นที่สีเขียวอีกครั้งหนึ่ง